คุณผู้ชมครับสถานการณ์ฝนยังคงต้องเกาะติดอย่างต่อเนื่อง
ถึงแม้ว่าสองวันที่ผ่านมาฝนจะตกเยอะตกหนัก
ในบริเวณพื้นที่ตอนกลางจนถึงตอนล่าง

บริเวณทางตอนบนเหนืออีสานคงต้องเตรียมรับมือเช่นเดียวกัน
แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะกระจายตัวมากยิ่งขึ้น
นะครับอย่างที่ได้บอกไปนะครับปัจจัยฝนหลักตอนนี้มีสองกลุ่มฝนใหญ่ที่เข้ามามีบทบาทครับ
กลุ่มแรกเป็นกลุ่มฝนที่เกาะตัวฝั่งอันดามัน
ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมาอยู่ในแถวบริเวณข้างล่างตรงนี้นะครับ
ส่งผลทำให้เกิดฝนตกในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ภาคกลางแล้วก็ภาคตะวันออกค่อนข้างเยอะ
ก็จะมีภูเขากั้นไว้อยู่จึงทำให้กลุ่มฝนที่อยู่ในบริเวณฝั่งอันดามันเนี่ยนะครับมีบทบาทน้อยลง
แต่ว่ากระแสลมที่พัดเข้ามายังชายฝั่งบริเวณทะเลอันดามันนั้นยังคงมีความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง
ก็จะทำให้คลื่นนั้นสูงสามเมตรนะครับ
จุดที่มีฝนฟ้าขนองก็จะมีโอกาสทำให้เกิดคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรด้วย
ดังนั้นใครที่จะออกเดินเรือโดยเฉพาะเรือเล็กคงต้องติดตามการพยากรณ์อากาศ
ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ไม่ควรที่จะออกในช่วงเรียกเวลานี้นะครับ
แล้วก็ควรงดต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับ
ส่วนฝนตอนนี้จะสังเกตว่าส่วนใหญ่นั้นจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนตัวปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานเป็นแนวยาวแบบนี้นะครับ

พื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ที่ต้องติดตามหน่อยนะครับ
เพราะว่ามีการประกาศออกมานะครับว่ามีโอกาสเสี่ยงเจอฝนตกหนักในวันพรุ่งนี้
ภาคเหนือมีจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่ตากกำแพงเพชรสุโขทัยอุตรดิตถ์แล้วก็เพชรบูรณ์
ภาคตะวันออกก็มีหนองคายบึงกาลสกลนครนครพนมนะครับ
ในขณะที่ภาคกลางครับมีจังหวัดราชบุรีกาญจนบุรีอุทัยธานีแล้วก็นครปฐม สุพรรณบุรี
รวมถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็ต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่อง
ภาคตะวันออกมีนครนายกปราจีนบุรีชนบุรีระยองจันทบุรีและตราดนะครับ
ภาคใต้มีระนองกับพังงา
พื้นที่เหล่านี้ใครที่จะใช้ชีวิตใครที่อยู่จุดที่มีฝนตกหนักแล้วก็เกิดภัยทางธรรมชาติบ่อยๆ
ติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และทั้งหมดนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวครับ สวัสดีครับ